เรื่องรอบของสนามในช่วงเที่ยงนะครับมาติดตามเรื่องราวของอาเซียนพาราเกมอย่างที่คุณทัศนัย
บอกเมื่อช่วงที่แล้วนะครับว่าผลงานของนักกีฬาไทยวันนี้ยังคงต้องติดตามกันต่อไปนะครับ
ในกีฬายกน้ำหนักซึ่งถือว่าเป็นไฮไลท์ของนักกีฬาไทยแล้วเก็บมาได้หนึ่งเหรียญทองแล้วครับ ยกน้ำหนักก็น่าจะเป็นการแข่งขันที่เป็นไฮไลท์อีกหนึ่งชนิดกีฬานะครับของทัพนักกีฬาคนพิการไทย
ครั้งที่แล้วเนี่ยการแข่งขันไปแพ้กันในกีฬาประเภทนี้แหละ
ทำให้เสียเจ้าเหรียญทองให้กับอินโดนีเซีย
น้ำหนักไม่เกินหกสิบเอ็ดกิโลกรัมครับ
ไทยส่งแข่งหนึ่งคนนะครับจากทั้งหมดสามชาติ
ก็คือหัดปวดนอกซึ่งหัดยกครั้งแรกเจ็ดสิบเอ็ดกิโลกรัม
จากนั้นครั้งที่สอง เจ็ดสิบสามกิโลกรัมยกไม่ผ่าน

แล้วก็หวังจะทำลายสถิติอาเซียนพาราเกม
เหรียญทองและทำลายสถิติของอาเซียนพาราเกมด้วย

ส่วนจอมพลังไทยอีกสองคนในรุ่น
กรัมหญิงพิกุลพลโตยกได้ห้าสิบห้ากิโลกรัมและรุ่นเจ็ดสิบสามกิโลกรัมหญิง
ครับรุษอาภาชัยพิเดชยกได้เจ็ดสิบหกกิโลกรัมนั้นไม่ได้เหรียญ